เป็นคลิปเหตุการณ์ชาวบ้านที่ตำบลประสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำค่ะ
ไปไล่กระทืบผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปี

ชาวบ้านอ้างแบบนี้นะคะบอกว่าผู้ชายคนนี้ไปหลอกลวงไปล่อลวง
น้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสามปี
แกล้งบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมและไปซื้อยาให้พ่อที่ป่วยอยู่
เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันแล้วก็เป็นต้อลม
หลังจากนั้นก็พาน้องไปข่มขืนที่กระท่อมท้ายสวน
คลิปนี้แชร์กันเยอะนะคะแต่สุดท้ายสามารถจับกลุ่มตัวพ่อหนุ่มรายนี้ได้ค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามไปพูดคุยกับคุณพ่อของน้องที่ตกเป็นเหยื่อ
คุณพ่อบอกแบบนี้นะคะบอกว่าตัวเขาเองมีโรคประจำตัวทั้งเบาหวานความดันต้อลม
ก็เลยทำให้ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติเหมือนกับคนอื่นเขา
ช่วงเกิดเหตุลูกสาวเนี่ยปิดเทอมกลับมาอยู่ที่บ้านกับตัวเขาแล้วก็เล่นตามปกติตามประสาเด็ก
สักพักหนึ่งได้ยินนายตุ่นคนก่อเหตุเนี่ยพูดกับลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมแล้วก็ยามารักษาคุณพ่อ
หลังจากนั้นลูกสาวก็หายตัวไปก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าจะไปตามหาที่ไหน
เพราะว่าร่างกายคุณพ่อเองก็ไม่แข็งแรงคุณพ่อบอกแบบนี้
จากนั้นมารู้อีกทีรู้ว่าลูกสาวถูกนายตุ่นคมคืน
คุณพ่อบอกว่าช็อกเลยนะเสียใจมากไม่คิดว่านายตุ่นจะกล้าลงมือกับลูกสาว
ซึ่งยังเป็นเด็กอยู่เลยน้องอายุสิบสามเองแบบนี้นะคะฟังเสียงคุณพ่อกันหน่อยค่ะ
แต่ว่า ถ้าว่าสนิทสนมไม่ไม่เลยครับ คือว่าลูกไปรู้จักเขาได้ไงไม่รู้ลูกชายเล่า
ให้ฟังอยู่ครับคือเขาว่า เห็นเขา ทำอะไรกับพี่
สาวอย่างนี้นะครับผม ผมเห็นแล้วผม ได้ยินแล้วก็ คือว่าผม พูดอะไรไม่ออกนะ คือว่าเราดูแลลูกไม่ได้
ก็เป็นห่วงนะครับ
คือ กลัวลูกจะมีปมด้อย
นี่คือความเป็นห่วงเป็นหัวอกของคุณพ่อ
บอกว่ากลัวว่าลูกจะมีปมด้อยเนี่ยนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปถามอีกหนึ่งฝ่าย
ก็คือเป็นคุณแม่ของผู้ต้องหา
คุณแม่ของผู้ต้องหาคือคุณแม่ของนายตุลบอกว่า
ลูกชายเธอเป็นนักมวยไทยชกที่เวทีราชดำเนิน
แต่ว่าเลิกชกไปแล้วกลับมาอยู่ที่บ้าน
ปกติลูกชายก็จะนั่งอยู่ที่บ้าน
แล้วเด็กเนี่ยซึ่งเป็นน้องเด็กหญิงที่อ้างว่าตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
มากับน้องชายเดินมาหาลูกชายเธอแบบนี้เป็นประจำ
กระทั่งค่ำคืน สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
มีคนมาตามหาลูกชายเธอที่บ้านแล้วไปทำร้ายลูกชายเธอ
อ้างว่าลูกเธอไปข่มขืนน้องอายุสิบสามปี
วินาทีนั้นแม่บอกว่าเห็นลูกชายโดนทำร้ายก็รู้สึกสงสารลูกมาก
ก็มีคำถามในใจนะคะว่าทำไมชาวบ้านต้องมาทำแบบนี้กับลูกชายเธอ
บอกเลยนะคุณแม่บอกว่าไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อว่าลูกชายจะไปข่มขืนน้องอายุสิบสามจริง
เพราะว่าลูกชายบอกแบบนี้บอกกับคุณแม่บอกว่า
เด็กอายุสิบสามที่ถูกอ้างว่าตกเป็นเหยื่อเนี่ย
เป็นคนชักชวนลูกชายให้ไปมีเพศสัมพันธ์
แต่ลูกชายเนี่ยทำไม่ได้
เพราะลูกชายเพิ่งไปฉีดอวัยวะเพศให้เพิ่มขนาด

ลูกชายก็เลยใช้นิ้วทำให้แทน
คุณแม่บอกแบบนี้ฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ

ก็บอกว่าทำแต่ทำไม่ได้เด็กมันพาไป

เขาก็ว่าทำไม่ได้แต่คนนี้เด็กไม่ยอม
เด็กก็บอกว่าเอามือแห่ให้ช่วยเขาอะ

เพราะเด็กทั้งกินเหล้าทั้งสูบบุหรี่
แล้วเขาก็เอามือช่วย
พวกเขาทำไม่ได้ก็ไปทำมา
นี่ก็เป็นข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายนะคะ
นักข่าวก็พยายามที่จะไปหาข้อมูลหาความคืบหน้ามาให้นะคะ

พนักงานสอบสวนโรงพักบ้านกรวดได้นำตัวนายตุ่น
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาไปฝากค้างที่ศาลจังหวัดนางรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายตุ่นคือ
พรากผู้เยาว์และทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งนายตุ่นเองก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีค่ะ